เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะต่อเนื่องกันเรื่องของปัญหาภัยแรง
อย่างที่เราทราบกันว่าภัยแรงปีนี้จะรุนแรงและมาเร็วกว่าปกตินะคะ
ก็เลยทำให้รัฐบาลนั้นก็เตรียมมาตรการต่างเพื่อรองรับแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนนะคะ
รายงานสดมาจากธรรมเนียบรัฐบาลเชิญค่ะ
แล้วก็กระทรวงกลาโหมนะคะได้มีการแถลงข่าวถึงสถานการณ์น้ำค่ะ
แล้วก็แผนการบริหารจัดการน้ำในช่วงนี้นะคะ
โดยมีการประเมินกันว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้า
สถานการณ์ภัยแล้งจะรุนแรงยิ่งขึ้นค่ะ

ร่วมแถลงข่าวรัฐราชร่วมใจรับมือภัยแล้ง
จากผลการดำเนินงานแก้ไขปัญหาภัยแล้งทั้ง แปด มาตรการ
ภายใต้โครงการบูรณาการมาตรการช่วยเหลือเกษตรกร
ที่ได้รับผลกระทบภัยแรงปี สองพัน
โดยมาตรการที่ หนึ่ง ส่งเสริมความรู้และสนับสนุนปัจจัยการผลิต
ล่าสุดนะคะได้มอบปัจจัยการผลิตแล้ว ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ราย
คิดเป็นร้อยละสิบห้าและคาดว่าจะสามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ส่วนมาตรการที่ สี่ การเสนอโครงการพัฒนาอาชีพตามความต้องการของชุมชน
ระยะที่หนึ่งใช้งบประมาณไปแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท
ส่วนระยะที่สองอยู่ระหว่างการนำเสนอครม.และขออนุมัติงบประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ ล้านบาท
ซึ่งคาดว่าจะมีเกษตรกรได้รับประโยชน์ทั้งหมด เจ็ดแสนสี่หมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ราย
สำหรับสถานการณ์น้ำในสี่เขื่อนหลักนะคะของลุ่มเจ้าพระยาได้แก่เขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์ป่าสักชลสิทธิ์และแควน้อยบำรุงแดนนะคะ
มีน้ำใช้การได้รวม สามพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็นร้อยละสิบเก้า
นายสุเทพน้อยไพโรจน์อธิบดีกรมชลประทานยอมรับว่าสาเหตุที่ทำให้น้ำต้นทุนมีน้อยมาจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกิดวิกฤตน้ำท่วม
ทำให้มีการระบายน้ำมากกว่าปกติ นอกจากนี้ยังเป็นผลมาจากการเพิ่มพื้นที่ทางการเกษตรมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ห้าสิบ
ต่อเนื่องปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็คงทราบกันดีว่าเกิดภาวะนะครับน้ำท่วม โดยทั่วไปในพื้นที่ของประเทศไทยเรา โดยเฉพาะลุ่มเจ้าพระยา เรามีน้ำเต็มอ่างมาก นะครับ
เรามีน้ำใช้การถึงประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าล้าน แต่เราระบายน้ำไปก็ค่อนข้างจะมากนะครับ เราระบายไปถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านทีเดียว
นายชยพลทิติศักดิ์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยประเมินว่า
สถานการณ์ภัยแล้งจะรุนแรงขึ้นในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้า
ภาครัฐจึงต้องเร่งรับมือเพื่อลดผลกระทบให้กับประชาชนให้ได้มากที่สุด
โดยกระทรวงมหาดไทยนะคะได้ให้ความช่วยเหลือผ่านสี่มาตรการหลัก
คือมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบลหรือโครงการตำบลละห้าล้านบาท
ซึ่งก็มีการเบิกจ่ายไปแล้วจำนวน หนึ่งจุดแปดสี่สาม ล้านบาท จากงบประมาณทั้งหมด สามพันห้าหมื่น สามหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ ล้านบาท
มาตรการที่สองเสริมสร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน
เบิกจ่ายไปแล้ว หนึ่งพันสิบเอ็ด ล้านบาทจากงบประมาณทั้งหมด สามพันสองร้อย ล้านบาท
ส่วนมาตรการที่สามโครงการสนับสนุนเครื่องจักรเกษตรเบิกจ่ายแล้ว ห้าสิบห้า ล้านบาทจากงบ สองร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท
และมาตรการที่สี่กระตุ้นการลงทุนขนาดเล็กเบิกจ่ายแล้ว หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด ล้านบาทจากงบประมาณ สองพันหกร้อยสามสิบแปด ล้านบาท
โดยทั้งสี่โครงการนี้นะคะคาดว่าจะสามารถเบิกจ่ายงบประมาณได้ครบถ้วนภายในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ
ด้านนายโอลานพิทักษ์อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรระบุว่า
นอกจากภัยแล้งในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยานะคะ รัฐบาลก็ได้ให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบภัยแล้งในพื้นที่ซ้ำซาก
ซึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดทับห้าสิบแปด มีทั้งหมด สามพันห้าสิบเอ็ด ตำบลจาก ห้าสิบแปด จังหวัด
โดยได้อนุมัติงบประมาณช่วยเหลือกว่า สามพัน ล้านบาท
ประชาชนจะได้รับประโยชน์มากกว่า สอง ล้านครัวเรือนค่ะ

กรมชลประธานมีการประเมินว่า
น้ำมีเพียงพอใช้เพื่อการอุปโภคและบริโภคและรักษาระบบนิเวศเท่านั้นค่ะ
ไม่เพียงพอต่อการทำการเกษตรนะคะ
ดังนั้นจึงขอความร่วมมือเกษตรกรในการงดทำนาปังค่ะ
ขณะที่ประชาชนทั่วไปนะคะก็ขอความร่วมมือที่การจะใช้สอยน้ำอย่างประหยัดค่ะ อัญชลีสิริมั่วข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ